เจ็ดโมงสิบหกนาทีคุณผู้ชมช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมแต่ต้องบอกว่ามันเป็นการตีกันเองตีกันเองระหว่างคนข้างหลังผมฮะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์ฮะ
กับข้างหลังพี่เบิร์ตก็คือสสเต้และคุณแม่ ผมเอามือก่ายหน้าผากก่อนได้ไหม
หัวจะปวด หัวจะปวดจริง โอ้โหมันอะไรกันจะพลิกไปพลิกมาอะไรจะขนาดนี้
ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้อะ แล้วดูข้างบนหัวพี่ปุ้ยแม่ฉุนนิสัยแบบนี้ใช้ไม่ได้
แม่ว่าใครคะ อ้าว แม่ว่าคุณอัจฉริยะ เออเฮ้ยทีมนี้จะอยู่นานไหมเนี่ย อืม
นี่ไงวงแตกเนี่ย ไปที่สภรัตนาธิเบศครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ย
ไปแจ้งความเอาผิดกับสสมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสพี่เต้นั่นเอง
ในข้อหาใช้เอกสารเท็จไม่มายังไงเรื่องนี้ เริ่มต้นเนี่ยมาจากคุณอัจฉริยะ เออเออ
อาศัยสิทธิ์ตามที่ได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่คุณแตงโม
ให้ไปฟ้องร้องต่อสารคดีฆาตกรรม

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมาตรา สองร้อยเก้า
ทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
เพื่อจะเอาผิดคนบนเรือให้ถึงขั้นประหารชีวิต
แต่แต่แต่ต่อมาครับคุณผู้ชมฮะ
สสเต้เนี่ย ไปขอถอนคำฟ้องข้อหาฆาตกรรมจากศาล
โดยมีการส่งแฟคเอกสารยกเลิกใบรับมอบอำนาจของนายอัจฉริยะ
ส่งไปที่ศาลซึ่งหมายความว่า
คุณอัจฉริยะไม่มีสิทธิ์จะไปยื่นฟ้องแทนแม่ได้แล้ว
เพราะว่าแม่ยกเลิกการตั้งนายอัจฉริยะเป็นตัวแทนไปแล้วครับ
นี่แหละนี่แหละเหตุผลที่ทำให้คุณอัจฉริยะ ไม่พอใจ
แล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดกับสสเต้
ฐานใช้เอกสารปลอมอ้าวเพราะอะไรล่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเอกสารที่ส่งแฟกซ์ไปให้ศาล

มันเป็นแค่ตราปั๊มของพักไทยศรีวิรัยครับ
ทีมเลยฮะ แท็กทีมออกมาไลฟ์
ชี้แจงว่า เอกสารถอนอำนาจ
ที่คุณแม่ได้ส่งให้นายอัจฉริยะเนี่ย

คุณแม่ก็รอให้คุณอัจฉริยะส่ง
เอกสารตัวจริงกลับมาก็ไม่ยอมส่งมาให้สักที
แถมยังฉกฉวยเอาเอกสารไปยื่นฟ้องในคดีข้อหาฆาตกรรม

โอ้ยตอนนี้งงใครเดือดร้อนเนี่ยตอนนี้
คนเดือดร้อนผู้เสียหายคือใครเนี่ยงงหมดแล้ว

ตอนในไลฟ์ของคุณแม่กับคุณอัดกับคุณเต้เนี่ยคุณเต้มงคลกิจ
คุณแม่ถึงกับหลุดพูดคำนี้ออกมาไปฟังกันฮะ

ควรจะคืนคุณแม่ทวงไปแล้วสามวันแล้ว
กลับไปฉกฉวยเอาไปฟ้องใช้ไม่ได้นิสัยแบบนี้

โดยมารยาทแล้วก็ควรทำหนังสือแจ้งผมให้ทราบ
ว่านางพนิดาขอถอนหนังสือมอบอำนาจหนังสือแต่งตั้งทนาย

แสดงว่าหนังสือมอบอำนาจทั้งหมดคุณแม่ไม่เคยทวงกับพี่อัดเลยใช่ไหม ไม่เคยผมไม่เคยนะ
เอางี้ถ้าคุณหมอทวงมาสามสามวัน

คือเขาเคยใช้สไตล์นี้กับเดชามาก่อน
ผมเนี่ยอยู่กับเขาผมถึงรู้ว่า

เราก็รู้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ต้องโดน
เพราะอะไรเพราะเราคือตัวเงินตัวทอง
อะไรนะเพราะเราเงิน เรา คือตัวเงินตัวทองเหรอ?ทำมาสาม เดือน
คุณอัจฉริยะบอกแบบนั้นเลยนะ
ทางฝั่งของสสเต้ครับ

ไม่ได้ต้องการฟ้องในข้อหาฆาตกรรมหรือว่ามาตรา สอง
แต่คุณแม่แค่จะฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตาย

แล้วถ้ามีหลักฐานเพิ่มที่มันรัดกลุ่มพอ

คุณเต้ยังฝากไปถึงคุณอัจฉริยะว่า
ลุงอัดพี่อัดอย่าขี้น้อยใจดิ
พี่อัดครับพี่อัดอย่าอย่าอย่าขี้น้อยใจนะฮะ
อย่าขี้น้อยใจนะครับ อย่าขี้น้อยใจ
เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะฮะ
อย่าขี้น้อยใจคุณแม่เขาก็เริ่มต้นด้วย สองเก้าศูนย์ ก่อนนะครับ
แล้วก็ สองแปดแปด สองแปดเก้า รอใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ
ถ้ายังไงพี่อัดก็ใจเย็นนะครับ
กินน้ำเยอะนะฮะอย่าใจร้อนนะครับ

เพราะทุกคนไม่มีหลักฐาน มีแต่น้ำลาย

ผมบอกแล้วว่าผมไม่เคยใช้ของบังแจ๊กไม่ได้ชิ้นเดียว
ตามที่ผมสัญญากับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไปแล้วนะ
สองคือผมไม่เชื่อผ้าขาวอยู่แล้ว
เพราะว่าผ้าขาวไม่มีที่มาที่ไป
ผมไม่รู้มาจากไหนอยู่มีคราบเลือด
ผมไม่รู้เลือดหมูเลือดเป็ดเลือดไก่นะ

ถ้าฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมแสดงว่าสองฝ่ายก็คือคุณอัดกับคุณเต้เนี่ย
มีแนวทางการฟ้องที่ไม่เหมือนกันครับ
คือฝั่งคุณเต้กับคุณแม่ต้องการจะฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ ความตายพี่อัจฉริยะ ของเราเนี่ยนะครับ
โทษสูงสุดมันคือจำคุกสิบ ห้า ปี ไป ชี้ ฟ้อง
แต่ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งคุณอัดเนี่ยนะต้องการจะฟ้องข้อหาฆาตกรรมเลย
หรือไม่ก็ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนด้วย
โทษสูงสุดมันคือประหารชีวิต
ซึ่งคุณอัดเนี่ยแกบอกแกมั่นใจในหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่
คงจะต้องติดตามต่อไปว่ามันจะจบยังไง

ข้อความเขียนว่ามันจบแล้วครับนายฆาตกรรมไม่มีจริงคณะตลกจบแล้วผมดีใจกับคุณแม่ด้วย ต่อมาปรากฏมีคนเข้าไปคอมเมนต์
แล้วดันเป็นคุณอัจฉริยะ